ไม่ใช่ไปเก็บเอาเรื่องราวข่าวสารพี่ตูนมาฝาก
แต่ว่าข่าวแรกที่พลอยนำมาฝากในวันนี้ก็คือ

ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมน่าจะยังจำกันได้

ลักษณะที่ผิวกายเนี่ยไหม้เป็นสีแดงดวงตาก็แดงเหมือนกันนะคะ
โพสต์เตือนใจเพื่อนในวงการบันเทิงว่าเวลาจะรับงานอะไรเนี่ยให้ดูเนื้องานให้ดีก่อน

คือหลังจากที่เธอเนี่ยถ่ายแบบเสร็จร่างกายเธอก็เป็นแบบนี้เลย
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เราได้ฟัง
โดยเผยว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดรอยไหม้ทั่วร่างกายแล้วก็ดวงตาเนี่ย
เป็นเพราะว่าทีมงานใช้ไฟในสตูดิโอแรงจนเกินไป
โดยหลังจากนี้เจ้าตัวต้องใช้เวลารักษานานเกือบหนึ่งเดือนเต็มนะคะคุณผู้ชม

เดือนเต็มเนี่ยเสียเงินไปเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ
ซึ่งแพทย์เนี่ยก็ได้ตักเตือนว่าหากปล่อยไว้นานกว่านี้เนี่ย

พร้อมกับชี้แจงว่าทางทีมงานได้โทรมาขอโทษเรียบร้อยแล้วค่ะ

ที่ตาไหม้ค่ะ ใช่ค่ะไหม้แบบไหม้จริงๆอะค่ะ ตาไหม้
หมอก็ว่าว่าแบบคือถ้าต่อไปนี้ยังยังไม่ดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้
อนาคตถ้าโดนซ้ำๆเรื่อยๆมันอาจจะเป็นต้อกระจกอะไรเงี้ยแต่
แต่เขาก็ไม่ได้พูดถึงขนาดว่าตาบอดอะไรอย่างนี้
คือจริงๆอะแมทจะบอกว่าแมทน่าระวังอยู่แล้ว
เราจะไม่พยายามมองเข้าไปในดวงไฟเด็ดขาด

เราก็จะแบบหลบหลบเลี่ยงเลยไม่มองไม่โดนอะไรเลย
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆอะทุกคนเข้าใจนะคะอืมเพราะ
เพราะว่าแมทก็แบบตัดไฟแต่ต้นลมแล้ว
คือเขียนไว้ก่อนเลยว่าแบบคืออยากให้อยากเหมือนเตือนคนอื่นด้วยอะ

มันรู้ดีว่าแบบ คือมันสำคัญจริงๆเรื่องตาอะไรเงี้ย

ถ้าเกิดแบบตาเป็นอะไรไปมันคงแบบลำบากมาก

จริงแล้วเนี่ยขนาดเราสองคนยืนอยู่ตรงนี้

แต่สาวแมทเนี่ยเขาใช้ระยะเวลานานนะกว่าจะถ่ายแบบเสร็จแต่ละเซตอย่างนี้ค่ะ
ผิวมันก็เลยไหม้แล้วก็รวมไปถึงดวงตา

ดิฉันนี่ไม่ได้โดนสปอร์ตไลท์แล้วไม่นะ